คุณผู้ชมบอกเลยหนังเรื่องนี้นะ
เขาในกระแสแรงมากเลยค่ะ
เป็นหนังของจักรวาลไทยบ้าน
ฝีมือการกำกับของต้องเตทิติค่ะ

รายได้พุ่งทะยานสามร้อยล้านบาทแล้ว จ้า โอ้โ ห

คือทั้งปีเนี่ยนะมีภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

นรพลค่ะถึงก็เอ่ยปากบอกว่า

พระเอกนะเพราะว่าในเรื่องนี้มีนักแสดง
ที่เป็นตัวหลักของเรื่องสองคนด้วยกัน
แต่ถ้าในส่วนของเจ้าตัวก็พร้อมจะทำเต็มที่ครับ
ตอนที่เห็นโครงเรื่องและความตั้งใจของต้องเตในการทำนะ
บอกเลยว่าผมเองอยากรับงานแสดงนี้มาก

ว่าถ้าเขาติดต่อมาให้ผมมาแสดง
ช่วยลดค่าตัวของผมให้เขาหน่อยนะ

แล้วก็อยากสนับสนุนความตั้งใจของน้องต้องเตด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องก็บอกแล้วแหละบอกเปลยแล้วบอกทุกคนเลย
ถ้าหนังเขาเจ๊งเนี่ยเขาจะขอยืมเงินนักร้องหนุ่มกล้องห้วยไร่

ซึ่งตอนที่ได้ยินนะโหหนุ่มเน็กบอกเลยว่าน้องเนี่ย
ถ้าตรงไหนที่ช่วยพี่ที่พี่ช่วยได้เนี่ยพี่พร้อมช่วยเหลือนะ
แล้วพอผลการตอบรับค่ะโอ้โหคุณผู้ชม
มันปังมากเกินแบบเกินความคาดหมายไปเลยอะ

พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ยกฉายาพระเอกร้อยล้านให้นะคะ
และในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ
ใส่ชุดไทยไปร่วมรำแก้บนถวายพญานาค
ที่สนามห้วยไร่อีลีน่าพี่แจ๊คเคยไปแล้วนี่ที่เนี่ย

ก็ไปกับเหล่าทีมผู้สร้างของหนังเรื่องนี้ล่ะค่ะ

แต่ต้องยอมรับตรงว่าบนบานเรื่องเพลงไว้

หนักไปทางเพลงมากกว่านะครับผมก็เน้นไปทางเพลงสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฟังพลาดไปนะครับผมท่านฟังพลาดไปท่านก็เลยบอกอ๋อนึกว่ามันขอเรื่องหนัง

หลักนะครับผมก็มีหลวงพ่อโสธร

ที่อยู่นครพนมนะครับองค์พญานาค
ต้องเตไปบนไว้ว่าถ้าสมมุติ

เดี๋ยวจะไปใส่ชุดไทยลำอยู่หน้าองค์พญานาค

ผู้บริหารทุกคนก็เดือดร้อนเพราะต้องเตะ

แต่ผมอยากจะไปอยากจะไปกราบจะไปไหว้ ค่ะ นะคะ นี่ไง เตรียมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศ

และเมื่อวานนี้หนุ่มกล้องค่ะก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง
เตรียมตั้งโต๊ะบวงสวงแก้บนที่สนามห้วยไร่อีลีน่า
พร้อมกับเชิญชวนคนที่ศรัทธาในองค์ปู่พญานาค
สามารถเดินทางมาร่วมงานได้เลยนะคะ
ขอแค่ใส่ชุดสีขาวมาร่วมงานก็พอค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้เรื่องมูเตลู
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงแล้วก็นักแสดงหลักเนี่ยเป็นคนอีสานด้วย

แล้วเห็นว่าเป็นแบบหนังไทยบ้านนี้ขั้นตอนการถ่ายทำเขาไม่ธรรมดานะ
เบื้องหลังมามีทีมถ่ายใต้น้ำมีฉากแบบยิ่งใหญ่อลังการ
สมแล้วกับสามร้อยล้านที่ได้มาคุณผู้ชมค่ะสามร้อยล้าน
เขาไม่ได้หวังขนาดนี้นะแต่ดิฉันว่าไม่แน่นะอาจจะแตะพันล้านก็เป็นไปได้